ทุกผู้ชมครับมีชายคนหนึ่งเหมือนกับถูกอะไรเข้าสิงนะฮะ
ญาติพี่น้องก็ต้องพามาทั้งหมอผีพามาทั้งพระนะครับ
เพื่อช่วยไล่ผีนะครับเอาไปดูเหตุการณ์หน่อยนะฮะ
เป็นไหนได้เป็นใคร ฮะเนี่ยดูนะฮะ เจ็บไหม เจ็บเออ เออนั่น
โอ้โน่นโน่นไปโน่นไปโน่นโน่น ไปไหม คุณยายไปไปไหมไปจริงนะไปนะจริงเอาไป
นู่นฮะที่อยู่ในห้องนั่นผู้ชายคนหนึ่งนอนแผ่หราอยู่นั่นฮะ
มีอาการเหมือนกับมีผีเข้าสิง
เป็นบ้านพักหลังหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ญาติเขาถ่ายคลิปเอาไว้แล้วมาลงติ๊กต๊อก
นี่นิมนต์พระมานะฮะ
แล้วก็มีคุณลุงเนี่ยฮะเสื้อขาวนี่หมอผี
มาทั้งหมอผีมาทั้งพระเลยช่วยกันไล่ผี
คือทางหมอผีนี่เขาก็มาทำพิธีมาสวดคาถาถามเป็นใครต้องการอะไรให้ออกไป
ผู้ชายคนนี้ก็เอาแต่ร้องบอกเจ็บเจ็บ
คือคนที่ลงคลิปเอาไว้เขาโพสต์เนี่ยแล้วก็มีข้อความบอกอย่าหาทำ
ขอให้คนทำจงรับกรรม คงหมายถึงคนที่ปล่อยผีมาเข้าเขามั้ง
แล้วคลิปมันก็ตัดไปฮะ ก็ยังไม่รู้ว่าตกลงเขาเป็นยังไงต่อนะ
ญาติเขาถ่ายคลิปแล้วมาโพสต์เอาไว้